ออนทัวร์มาถึงร้านสุดท้ายกันแล้วค่ะ ร้านนี้คือร้านบะหมี่โบราณที่เปิดขายมานานกว่า สิบเก้า ปี แต่เรื่องราวและความอร่อยของร้านนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าคุย ให้คุณน็อตเขาพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยก็แล้วกัน
การออนทัวร์ของเราก็เดินทางมาถึงร้านสุดท้ายนะครับร้านนี้นะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านบะหมี่เจ้าดังของจังหวัดพิศนุโลกแห่งนี้นะครับ
เรียกได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองนะครับ
ใครมาเยือนพิศนุโลกจะต้องมาชิมร้านนี้ให้ได้นะครับผม
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

เกิดจากคุณย่าค่ะ ขายมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
ขายมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งคุณปู่เขาไปทำปางไม้ก็เลิกขายไปอย่างเงี้ยค่ะ

ก็หลังสงครามโลกอะค่ะ มาอยู่ที่นี่ค่ะ ก็เริ่มขายเลย

ตอนนั้นเป็นร้านเพิงเล็กๆอะค่ะ อยู่กลางตลาด

เพราะคุณปู่ไปทำปางไม้ค่ะก็เลย
ใช่ค่ะเมื่อก่อนนี้เขาขายไม้กันแบบอิสระค่ะ
ก็ไปตัดไม้ทำปางไม้ขนไม้อย่างนี้ค่ะ
มันได้รายได้ดีกว่า ถูกไหม ใช่ ค่ะ
ดีกว่าก็เลยไปทำตรงนู้นแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่
เมื่อปีสี่ศูนย์ค่ะ สี่ศูนย์ก็สิบกว่าปี
ใช่ค่ะสมัยฟองสบู่แตกค่ะคือเศรษฐกิจไม่ดีค่ะ
บ้านก็จะโดนยึดคุณพ่อทำพวกอสังหาริมทรัพย์ก็แย่อย่างเงี้ยค่ะ อ่าฮะ
ก็กลายเป็นว่าคุณย่าก็เลยบอกว่างั้นขายก๋วยเตี๋ยวเถอะ
กลับมาขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมแล้วกัน ค่ะคุณย่าเป็นคนสอนใช่

ก็แรกๆช่วงแรกขายไปขออาศัยหน้าร้านของร้านส้มตำค่ะ
เป็นร้านเล็กค่ะขอใส่เขาอยู่
จนพอเริ่มมีแขกของตัวเองค่ะสักประมาณปีนึงก็ย้ายมาเปิดร้านนี้ค่ะ
แต่มาเปิดเป็น ของตัวเองเลย ตอนแรกเป็นห้องเดียวค่ะ
แล้วก็มาเปิดขยายเป็นสองห้องมีห้องแอร์อีกห้อง
แสดงว่าปีแรกก็โด่งดังแล้วสิใช้เวลาเป็นแค่ปีเดียว

อะไรที่ทำให้บะหมี่ของเราเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดัง
เอ่อจริงๆแล้วเป็นแบบปากต่อปากค่ะ

รสชาติที่เป็นสูตรดั้งเดิมของคุณย่าเอง
มีโอกาสที่จะทำก๋วยเตี๋ยวให้กับคนสำคัญสำคัญของประเทศด้วย
ก็มี ใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างได้ไหมครับเช่น
ตัวอย่างก็อย่างเช่นถ้ามาที่นี่จะเป็นพระองค์ภาค่ะ พระองค์ภา
เสด็จมาถึงที่นี่เลยครับเสด็จมาถึงที่ร้านค่ะ
เพื่อมารับประทานบะหมี่ของเราเลยค่ะ
โอ้โหแสดงว่าร้านนี้ ดังจริงๆนะแล้วก็จะ เป็น พวกรัฐมนตรีบ้าง

มากันหมดเลยมากันหมดทุกคนเลยนะฮะ
เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวรัฐมนตรีเลยเหรอ ใช่ บะหมี่รัฐมนตรีเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ
เอาล่ะอยากรู้แล้วว่าอะไรทำให้คนที่มีชื่อเสียงระดับชาติ
ถึงติดอกติดใจบะหมี่ของร้านบะหมี่โบราณแห่งนี้

บะหมี่โบราณที่เปิดขายมาตั้งแต่สมัยสงครามโลก

คุณใบเตยช่วยไขข้อข้องใจให้ทีสิคะ
เอาละครับบุกเข้ามาถึงในครัวกันแล้วนะครับผม
นะฮะเรามาดูส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวโบราณกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรเริ่มจากน้ำซุปกันเลยก็ได้ครับ

น้ำซุปอยู่ตรงนู้นนะครับผมเป็นน้ำซุปใส่อะไรบ้างเอ่ย

ใช่ค่ะใส่เห็ดหอมแต่ว่าเราไม่ได้ต้มใช้กระดูกหมูค่ะเราจะใช้หมูที่ทำหมูตุ๋นค่ะต้มก่อน

ต้มหมูนั้นก่อนแล้วก่อนจะทำหมูตุ๋นเนี่ยแล้วก็ยกออกมาค่ะ
ก็คือเอาน้ำหมูน้ำที่อาจจะหมูตุ๋นเนี่ยมาทำน้ำซุปต่อแล้วก็ใส่หอมเข้าไป

อ่าจริงจริงแล้วมันคือถังหมักใบเมี่ยงค่ะถังที่ทางเหนือเขาใช้หมักใบเมี่ยงค่ะ อ่าฮะ
แล้วพอหลังๆนี้เขาเลิกใช้เขาก็เผาเป็นถ่านเป็นอะไรไป คุณพ่อเมื่อก่อนเป็นทนายความค่ะ อ๋อ
ไปเจอเขาทิ้งตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หมักใบเมี่ยงที่คุณใบเตยพูดถึงนี้นะคะทำจากไม้ประดู่หรือไม้แดงนั่นเองค่ะ
ซึ่งทำจากท่อนไม้ขนาดใหญ่ที่ตรงกลางเป็นโพรง
ซึ่งทางร้านนำมาประยุกต์ใช้แบบนี้ก็เพื่อช่วยเก็บความร้อน
แล้วก็ช่วยเพิ่มเติมความสวยงามให้กับร้านอีกด้วยนั่นเอง

ปรุงรสก็พวกน้ำตาล

ให้นึ่งให้สุกแบบนี้แล้วก็มาหั่นซอยพร้อม

จะมีกระเทียมเจียวค่ะน้ำมันกระเทียมเจียว
น้ำตาลทรายแดงที่เขาเรียกว่าโอทึงค่ะ น้ำ

ใช่ค่ะจะเป็นน้ำตาลโอทึ้งค่ะที่เขาใช้ใส่ขนมหวานค่ะ
ที่มาของการใช้น้ำตาลโอทึ้งในการปรุงรสชาติต้มยำนี้นะคะ
มาจากคุณย่าและคุณแม่ของพี่ใบเตย

ซึ่งโดยปกติแล้วน้ำตาลโอทึงนี้นิยมใช้ในการทำขนมต่าง

ผงน้ำตาลที่โรยอยู่บนเฉาก๊วยนมสดนั่นเอง
เมื่อทางร้านนำมาใช้ในการปรุงต้มยำแบบนี้แล้ว

ก็จะเข้ากับเครื่องปรุงอื่นได้เป็นอย่างดี
ให้ความหวานที่กลมกล่อมไม่หวานโดดจนบาดคอนั่นเองค่ะ
อันนี้จะเป็นหัวผักกาดสับค่ะที่เขาเรียกไชโป๊ค่ะ ไชโป๊

หมูตุ๋นนี่เองที่ทำมาเป็นน้ำซุปได้ใช่ไหม
ส้มสายชูน้ำปลา แล้วก็น้ำปลา อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักชีใบเลื่อยนะครับผม

หอมค่ะ เราจะ ซอยแล้วก็หอมมัน หอมกว่า
แล้วเราก็ใส่ผักกาดหอม กับ ขึ้นช่ายไปด้วยนะครับผม ผักกาดหอมขึ้น ช่ายค่ะใช่

จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่หมี่ขาวค่ะวุ้นเส้นแต่ที่แนะนำของร้านจะเป็นเส้นบะหมี่ค่ะ

บะหมี่ที่นี่จะเป็นบะหมี่ที่เป็นสูตรของทางร้านค่ะ สั่งให้โรงหมี่เขาทำให้พิเศษ
คือเมื่อก่อนทำเอง แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เมื่อก่อนทำเองค่ะ ไม่ไหวแล้ว
ก็เลยสั่งให้โรงหมี่เขาทำให้เป็นสูตรของเราโดยเฉพาะ
จะเป็นหมี่ที่ไม่มีขายตามท้องตลาดค่ะ
ปกติแล้วตามตลาดจะไม่มีหมี่แบบนี้ขายค่ะ
เอ้ยมันพิเศษยังไงอยากจะรู้แล้วทำไมสูตรของเรามันแตกต่างคนอื่นเขายังไงทำไมไม่มีหมี่อย่างนี้ขาย

อะเอาขอเป็นปะหมี่แห้งต้มยำหนึ่งพี่ได้ค่ะมีหนึ่งก้อนป่ะเนี่ยค่ะหนึ่งก้อนเชิญค่ะ
ใส่ไปเลยเดี๋ยวไปรอดทานนะได้ค่ะโอเคค่ะ
เอาละฮะแล้วนี่คือหน้าตาของบะหมี่โบราณนั่นเองนะครับวิธีการทานทานยังไงเอ่ย

ขอบคุณค่ะแล้วมะนาวล่ะครับมะนาวต้องบีบด้วยไหม
แล้วก็บางคนเขาไม่ชอบทานเปรี้ยวก็ไม่บีบค่ะแต่ว่าจริงแล้วแนะนำให้บีบมันจะ เปรี้ยวขึ้นอีกนิดนึง
ผมชอบทานเปรี้ยวนะฮะบีบหน่อย อันนี้ในส่วนผสมตรงนี้มีอะไรบ้างมีหมู
หมูหมักนะครับ หมูตุ๋นนะฮะแล้วก็หมูแดงแล้วก็หนังหมู นี่อะไร อันนี้หมูตุ๋นค่ะหนังหมู อันนี้คือกากหมูค่ะ
กากหมูอะมีครบสารพัดหมูคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนอันนี้เราปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว ใช่
ค่ะลองชิมดู ค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะ นี่อร่อยมาจากมือแม่ค้าแล้วนะ โอเค มาละ ลองชิมกันดู ค่ะ อืม
รสชาติจัดจ้านมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ ครบรสจริง ๆเผ็ดด้วย ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมรสชาติจัดจริงตัวเล็กเล็กแบบนี้นี่
มากเลยแต่ว่าจะสังเกตได้ว่าตัวน้ำตาลเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมหวานแบบ

ผมถูกอกถูกใจใครหลายๆคนนะ
มาพูดถึงเรื่องราวความเป็นมาดีกว่าของน้องใบเตย
อายุเท่าไหร่ครับโทษทีครับ ยี่สิบเก้าเป็นพี่สาวคนโตอยู่ อ่ายี่สิบเก้าค่ะ ค่ะ
พี่สาวคนโตค่ะ แล้วน้องน้องได้มาช่วยอะไรไหม น้องน้องก็มา
ค่ะแต่ตอนนี้เขาเรียนคนนึงแล้วก็ทำงานคนนึงค่ะ
ที่อื่นด้วยจะมีเราที่เป็นหัวเรือใหญ่ที่คอยดูแลที่ร้านนี้ ค่ะ
ในการช่วยเหลือที่ร้านไหม ร่วมค่ะร่วมตั้งแต่ร้านเปิดอะค่ะแรกๆก็ ตื่นมาสายๆดูการ์ตูนเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาช่วยเก็บแก้วเก็บชามเก็บโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย คือตั้งแต่ปี
มาช่วยตั้งแต่ปีสี่สิบตอนนั้นอายุประมาณสิบ สิบขวบ

ก็เลยเป็นคนเดียวที่สืบทอดร้านนี้ป่ะ
ก็ไม่เชิงค่ะ น้องก็อยากจะมาสืบทอดค่ะ
แต่คุณพ่อบอกว่าเรียนจบแล้วก็ทำงานกันไปก่อน

เห็นบอกว่าตอนขนาดเราเรียนมหาวิทยาลัย
แต่ยังเลือกที่จะมีเวลาเพื่อจะมาช่วยร้านด้วย

บางอย่างก็ยังต้องพึ่งคุณแม่อยู่ค่ะ
อนาคตจะขยายร้านไปเพิ่มเติมไหม

มีแนวความคิดจะขยายเพิ่ม
แนวความคิดคือขยายเพิ่มแต่ว่ายังไม่มีคนนะคะ
คนช่วยไม่มีเพราะว่าเราจะให้คนอื่นทำ

ใครอยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวโบราณบะหมี่โบราณนี้มายังไง
ก็อยู่ด้านหลังโรงแรมราชพฤกษ์ค่ะ

แล้วก็ใกล้ๆกับโรงแรมอายาลาค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ราชพฤกษ์เขาปิดไปแล้วค่ะ

วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับน้องใบเตยครับ

ที่เราได้เรียนรู้วิถีความเป็นอยู่
และสัมผัสความน่ารักของชาวพิศนุโลก
ผ่านร้านเส้นระดับตำนานทั้งสี่ร้านในวันนี้

แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เอกลักษณ์และเรื่องราวน่าประทับใจในอดีต
เหล่าคนรุ่นหลังก็ยังคงร่วมใจกันรักษาไว้ไม่ให้เลือนหายไปแม้แต่น้อยเลยละค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาร้านเส้นระดับตำนาน
กันที่จังหวัดน่าน รับรองว่าหล่อมแต๊ะคนรักเส้นห้ามพลาดนะเจ้า
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ปีสองเตรียมพบกับความรู้ความสนุกและความอร่อยแบบคูณสอง
กับการคัดสรรและรวบรวมเมนูเส้นหลากหลายสัญชาติจากทั่วประเทศไทย
ที่เล่าเส้นเป็นเรื่องจะนำมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอ
แล้วพบกันเร็วๆนี้จ้า
โปรดติดตามตอนต่อไป